ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดู
หัวหน้าพักเก้าไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐกันก่อนกันแล้วกัน

นะฮะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนะครับ
วันนี้ยังอยู่ที่ภาคเหนือเป็นวันที่๒
ก็เดินสายไปขอบคุณประชาชนหลังการเลือกตั้ง วันนี้ไปจังหวัดเชียงใหม่นะฮะนี่ครับ ก็ไปพบภาคประชาชนรับฟังปัญหา แล้วก็เตรียม ค่ะ
ความพร้อมเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความพร้อมในการรับมือ นะไปพบกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อำเภอสันทราย
นะฮะนี่ก็มีการจัดพิธีรับขวัญกัน
นี่เขาบอกรับขวัญไล่สิ่งชั่วร้ายผูกแขนให้
แล้วก็นี่ฮะทุกผู้ชมครับ มีคนมาให้การต้อนรับเยอะเลยนะฮะ
คุณพิทาวันนี้ไปตลาดสดเทศบาลที่หางดงด้วยนะครับ
ไปขอบคุณประชาชนที่ไว้วางใจ เลือกสสพรรคก้าวไกลที่เชียงใหม่เนี่ย
ได้มาเจ็ดคนจากสิบคนเจ็ดเขตจากสิบเขต
ดูฮะนี่ฮะมารอกันเต็มเลยนะครับ
หลายพันคนนะครับ บรรยากาศคึกคักนะฮะท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว
มีด้อมส้มที่ท่านก็สูงวัยหน่อย หน้ามืดเป็นลมไปสามคน
ต้องช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล อ่า เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่เด็กรุ่นใหม่
สูงวัยก็มีนะเห็นไหมท่านผู้ชมครับก็ใช้เวลาอยู่นานนะครับ
ก่อนที่คุณพิธา จะฝ่าฝูงชนที่มาให้กำลังใจนะครับ เพื่อขึ้นเวทีปราศัย
ตรงจุดนี้นะฮะ ตลาดสด เทศบาลตำบลหางดงอำเภอหางดง
คุณพิธาเนี่ยบอกว่าไม่ว่าเส้นทางสู่สภาจะลำบากขนาดไหน
จะไม่ท้อขอแค่ทุกคนอย่าทิ้งกัน
เชียงใหม่ทุกคนสร้างระบบเศรษฐกิจเพื่อคนทุกคนไม่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์
แล้วช่วงเย็นนะคะคุณพิธาก็ขึ้นรถแห่ขอบคุณประชาชนชาวเชียงใหม่จากประตูท่าแพผ่านไปที่ประตูช้างเผือกกาดสามแยกแยกสันขยอมแล้วก็ตำบลสันทรายหลวงนะคะ เป็นการเปลี่ยนเส้นทางใหม่ด้วยเพราะว่าเส้นทางเดิมที่วางไว้เนี่ยพี่น้องประชาชนเขากังวลใจว่าเดี๋ยวขบวนรถแห่จะยิ่งทำให้เกิด ครับ
ปัญหาจราจรติดขัดนะคะเพราะเชียงใหม่เองนี่ก็รถติดไม่แพ้กันอยู่แล้วนะไม่แพ้กรุงเทพอยู่แล้วนะ จริงคือตลอดเส้นทางก็มีคนมาโบกมือทักทายให้กำลังใจคุณพิธานะคะแล้วก็มีการเปิดเวทีปราศัยที่ประตูท่าแพด้วยค่ะ อะ ส่วนประเด็นเรื่องความคืบหน้าในการรับรองสสินึกว่าสงกรานต์ สนะคะ ทั้งแบบเขตและบัญชีรายชื่อเมื่อวานนี้เนี่ยมีเอกสารเตรียมเสนอกก ครับ

งานกกตนะคะ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ ก็ออกมาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยที่มีชื่อถูกร้อง ยี่สิบเอ็ด คน ว่าจะต้องไปหาหลักฐานลบล้างข้อกล่าวหาต่างๆ นานาเนี่ย ครับ
ก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องการโหวตนายก
คุณอนุทินก็บอกว่าเดี๋ยวให้ถึงวันนั้นก่อนค่อยว่ากัน
ตอนนี้เอาเรื่องการรับรองสอสอของกรกตอย่างเป็นทางการก่อนดีไหม
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วเดี๋ยวไปว่ากัน
ไม่มีทางตันหรอกเชื่อแบบนั้น
ความชัดเจนของตัวบุคคลซึ่งมีหลายคนที่ต้องโหวต
นายกเป็นห่วงไหมคะว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งมีปัญหาในระหว่างนั้นเนี่ยสสต้อง เอาไว้ให้ถึงวันนั้น

นะตอนนี้ ให้ขั้นตอนแต่ละขั้นตอน
เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับ
เราก็รอการรับรองสอสออย่างเป็นทางการ
พอรับรองเป็นทางการเมื่อไหร่มันก็จะมีขั้นตอนการ เปิดประชุมสภา
แล้วก็เดินไปมันไม่มีทางตันหรอกครับ
ก็บอกว่าคำพูดที่ฝ่ายรัฐบาลเวลานี้
พยายามพูดว่าอยู่เฉยให้เขาจัดตั้งรัฐบาลไปเนี่ย
คำพูดแบบนี้มันยิ่งทำให้ต่อจิ๊กซอเห็นภาพใหญ่
ที่ฝังกลไกของสวสองร้อยห้าสิบคนเอาไว้
ก็อยู่เฉยแหละไม่จำเป็นต้องออกอาการหรอก

แล้วปล่อยให้กลไกมันทำงานด้วยตัวมันเอง
เท่านี้ก็ลอยตัวเหมือนไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ว

คนที่พยายามเตะตัดขาพิธาก็แบ่งงานกันทำโดยมีตัวการใหญ่อยู่ข้างหลัง
อันนี้คุณสิทธาพูดไว้นะคะ ทุกประเด็นที่แวดล้อมที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากซอสกลุ่มเดียวกัน ผมก็เลยบอกว่ามันเป็นการจัดสรรแบ่งงานกันทำแล้วใครที่ไม่นั้นก็จะบอกว่าไม่เกี่ยวเราไม่เคยคิดไปทำเราไม่เล่นนอกกติกาอยู่แล้วไม่ทำนู่นไม่ทำนี่อะไรเงี้ยก็จะพูดได้แต่ว่าพอดูแล้วกลไกที่เขาฝัง
ไว้หรือว่าตัว proxy หรือตัวที่ตัวแท